เห็นคุณสืบสกุลพูดถึงเรื่องสลากขอข่าวนี้ก่อน
คือดิฉันอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักน้องใหม่ของ วงการสลากครับ
แล้วดีไซน์แตกต่างจากพวกสลากออมทรัพย์ทั่วไป
ที่สำคัญนะคุณตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า

ใครที่อยากได้ดอกเบี้ยสูงต้องนี่เลยค่ะ
เป็นสลากพรีเมียมชุดวิมารเมฆจากทอศนั่นเอง
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าทอศเนี่ยนะคะ
ก็ได้เตรียมการจำหน่ายสลากออมทรัพย์ทั้งหมด สาม ชุด
เดี๋ยวเราจะไล่ให้คุณผู้ชมฟังทีละชุดเลย
ชุดแรกจะเริ่มจำหน่ายก็คือสลากพรีเมียมชื่อว่าชุดวิมารเมฆ
หน่วยละ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
จะออกรางวัลกันทุกวันที่สิบหกของเดือน
จำนวน ยี่สิบเจ็ด รางวัลต่อเดือน รางวัลละ สองแสน บาท
อายุสลากคือสามปี
ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาดูหน่อยว่ามีข้อดียังไง
คือจะทำให้คนที่ถือสลากเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รางวัล
เอาง่ายมีโอกาสในการถูกรางวัลเนี่ยร้อยละ

เพราะว่าในท้องตลาดโอกาสในการถูกรางวัล
มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยถือว่าเยอะกว่านะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราฝากครบสามปีก็จะให้ผลตอบแทนหน้าสลากเนี่ย
สูงถึงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ต่อปี
ถ้าสมมุติเกิดว่าเราไปเทียบกับเงินฝากประจำนะคะ
ถ้าเกิดถูกรางวัลหนึ่งครั้งผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีก็จะเพิ่มไปอีกค่ะ
ไปอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดศูนย์เจ็ด ต่อปีนะคะมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็จะสามารถถือสลากต่อเพื่อมอบเป็นมรดกได้ด้วย
แล้วก็จะมีการสุ่มจากบัญชีที่เปิดไว้ในธนาคาร
เดี๋ยวฟังทางกรรมการผู้จัดการธอสบอกหน่อยนะคะ
ก็คือว่าเราขายยิวขายโอกาสในการถูกที่สูงกว่า
เพราะว่าด้วย สองหมื่นเจ็ดพัน ใบนะครับใบละล้านเนี่ย
คนที่ถูกก็คือเดือนหนึ่งมีสิทธิ์ถูก ยี่สิบเจ็ด ใน สองหมื่น

นี่แหละค่ะคือจุดเด่นของตัวชุดแรก

ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสลากอีกสองชุดกันหน่อยละกันนะคะ

จำหน่ายทั้งหมด สามหมื่น ล้านบาท

จำหน่ายอีกจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาท
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียด

หลังจากที่จำหน่ายสลากออมทรัพย์ในชุดวิมานเมฆแล้วนะคะ
ซึ่งสลากทั้งสามชุดตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน
ที่ทางกรมสรรพากรได้ส่งเรื่องภาษีของสลาก
ให้กับทางคณะรัฐมนตรีได้พิจารณา
คิดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกินสามเดือน
สลากชุดแรกอย่างชุดวิมารเมฆเนี่ยนะคะ
น่าจะถึงมือของผู้ซื้อได้ช่วงเดือนสิงหาคม
เพราะว่าเดี๋ยวมิถุนานี้เขาจะเปิดให้จองสิทธิ์แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะออกรางวัลครั้งแรกเนี่ยก็คือ สิบหก กรกฎาคม เอ่อ สิบหก กันยายนนี้นั่นเองนะคะ